กลับมาช่วงนี้ค่ะแฉแหลกแยกวิภามีความแฉมาแซ่บๆเลยนะคะเขาเมาส์กันว่าเรื่องเงินเงินทองทองแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครนะคะ
คุณเชอรี่ขานะใครจะไปรู้ล่ะคะเบื้องหน้าโอ้ดูสวยหรูนะคะแต่ว่าเจ้าของเวทีนางงามค่ะ
ดันไปติดหนี้เขาไปทั่วเลยแม่จะเป็นใครตามเจวิไปเลยค่ะ
ตูมตามสนั่นวงการนางงามค่ะ เพราะเรื่องที่เจวีได้ยินมาเอ้ยมันใกล้ตัวมากค่ะ
ไม่ใช่ข่าวล็อกมงเด็กเส้นเด็กดันใครหรอกนะคะแต่เป็นเรื่องเงินเงินทองทอง
ที่ตอนนี้มีเวทีหนึ่งขาดสภาพคล่องแบบรุนแรงหนักมาก
ถึงขั้นติดค่าจ้างบริษัทพี

เวทีนี้มีชื่อมาเนิ่นนานเจ้าของก็ดังมากรู้จักกันทั่ว
งานปีที่แล้วนะดิวกันว่าจะจ่ายเป็นล้าน
ท้ายสุดยื่นเรื่องฟ้องแล้วก็ไม่ใช่แค่บริษัทเดียวนะคุณ
มีอีกหลายเจ้าที่กำลังเช็คบินให้วุ่น
สงสัยก็แต่น้องนางงามเวทีนี้แหละพาเรทกันมาเดินฉับกันให้ว่อน
สุดท้ายจะได้เงินคุ้มกับที่ลงทุนหรือเปล่า
เพราะเมาส์กันไปถึงขั้นว่าเพชรที่เอามาทำมงกุฎอาจจะไม่แท้
ระยิบระยับหลอกตาไปงาน โอ๊ย อุ๊ยตาย เวทีไหนกันเนี่ยนะ
ไม่รู้ว่าเดาถูกกันหรือเปล่านะ วงการนางงามเนี่ยมันก็วนวนวนวนอยู่แค่นี้แหละ
ช่วงนี้หลายเวทีเดาไม่ถูกเลยนะใครรู้ใครพอจะมีเรื่องราวเบาะแสฝากไปเมาส์กันต่อในเพจบันเทิงไทยรัฐนะคะ